วงการน่ะ กีฬาเนี่ยคนที่สำคัญที่สุดมีบทบาทที่สุดก็ควรจะเป็นนักกีฬาเนี่ยแหละ
เด็กอายุ สิบแปด เนี่ย สิบเก้า เนี่ยมันควรจะไปแข่งที่ต่างประเทศได้แล้ว
ไปเล่นอาชีพได้แล้ว
สิ่งที่นักกีฬาอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ไม่รู้พูดได้มากขนาดไหนนะครับแต่ถามตรงนี่แหละ
วันหนึ่งที่มัน มันพัฒนาคนก็จะเข้ามา เพราะว่าสมัยก่อนขนาดมันไม่พัฒนา
คนยังมาดูพี่ต๋องแบบเป็นพันเลย
สุดท้ายผลประโยชน์ทุกอย่างเนี่ยเมื่อประสบความสำเร็จอะ
มันก็จะไปตกที่นักกีฬาแล้วก็ประเทศชาติ
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรครับทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่ม
ทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตครับ
ยังไงฝากกดติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ
ครั้งนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่ในวงการกีฬาสนุกเกอร์ครับ
อดีตผู้จัดการทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งล่าสุด
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสองแคนดิเดตลงสมัครเลือกตั้ง
นายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย
อย่างที่ทราบกันแหละครับว่าการจัดการเลือกตั้งเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเอกสาร
ก็ทำให้ต้องถูกเลื่อนออกมาแล้วก็ต้องจบกระบวนการภายในสามสิบวัน
กีฬาสนุกเกอร์ของเมืองไทยก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปครับ

แต่สิ่งที่จะมาพูดกันในวันนี้ก็คือมุมมองและแนวคิดในการพัฒนาวงการสนุกเกอร์ของคุณชัยพงศ์
ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่ได้อาสาตัวเองเข้ามาผลักดันแล้วก็สนับสนุนวงการสนุกเกอร์ของเมืองไทย
ได้รับการยอมรับจากนักกีฬาสนุกเกอร์ชื่อดังมากมาย
โดยจะเห็นได้ชัดจากกระแสต่างทางโซเชียลมีเดีย
เชื่อเหลือเกินว่าแฟนกีฬาบ้านเราเนี่ยต่างก็อยากให้มีปรากฏการณ์พี่ต๋องสองเกิดขึ้นกับวงการสอยคิวบ้านเราอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รอช้าครับไปพูดคุยกับเขาดีกว่า

คือหลายคนเนี่ยถ้าในวงการรู้จักอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้คุ้นเคย
เอาจริงเริ่มต้นมามาสนใจกีฬาชนิดนี้ยังไง
แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะกระโดดขึ้นมาแบบลงชิงตำแหน่งในการเลือกตั้ง
คือ เราก็ได้เห็นปัญหาหลายๆอย่างที่เราคิดว่า
แต่มันอาจจะ ต้องใช้คำว่ามันต้องมีอำนาจและบทบาทมากกว่านี้ครับ

เราก็เลยรู้สึกว่าการเลือกตั้งต้องเข้าใจก่อนว่า

มันก็เป็นวิถีทางของความโปร่งใส
แล้วก็วิธีทางของการต่อสู้กันในระบอบประชาธิปไตยนี่แหละ
ก็ จริงครับ บางทีที่ใครจะแพ้หรือชนะก็ไม่รู้
แต่อย่างน้อยสังคมก็ได้รู้ว่า
คนที่ชนะจะต้องไปทำอะไรที่มันดี

อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้ว่าเขาจะต้องพัฒนา
ไม่อย่างนั้นก็จะมีคู่แข่งเข้ามาอีกอะไร
ใช่ครับคือสัญญามันชัดเจนว่า
การที่มันมีคนที่ถูกผลักดันขึ้นมา

เราไม่รู้หรอกใครแพ้ใครชนะก็ว่ากันไปนะครับ

ชัดเจนว่าสิ่งที่นักกีฬาสะท้อน

ฉะนั้นปัญหาคืออะไรบ้างในมุมของเรา
เอาในมุมที่เข้าไปสัมผัสเนี่ยนะผู้จัดการทีม

แล้วก็สิ่งที่นักกีฬาอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง

คือวงการน่ะ กีฬาเนี่ย

แต่เราก็ต้องเอาเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการบริหาร
แล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนสำคัญ
ฉะนั้นสิ่งที่นักกีฬาสะท้อนทั้งหมด

หรือว่าเรื่องการจัดการแข่งขัน
เรื่องเยาวชนทีมชาติอะไรทั้งหลายเนี่ย
ผมว่าเขาก็พูดได้แค่นั้น
เราเห็นปัญหามันก็สะท้อนกลับมาตัวเราอีกว่า
เราจะอยู่นิ่งๆ แล้วเราคอยรับผลประโยชน์จากสมาคม
หรือเราจะต่อสู้อยู่ข้างเขา
แล้วเราทำให้มันเปลี่ยนแปลงให้ได้
แล้วเอาปัญหาของเขาที่เจอเนี่ย
ของนักกีฬาอาชีพเยาวชนหรือทีมชาติเนี่ย
รับฟังเขาแล้วก็มาแก้ปัญหาให้เขา
ได้อยู่ในวงการอย่างมีความสุขดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
ผมก็เลยตัดสินใจเลือกเลือกทางที่ผมจะมา มาช่วยพัฒนามากกว่า
ก็อยากจะ สะท้อนให้เห็นว่า
การที่เราเอาเงินภาษีหรือเงินงบประมาณจากรัฐบาลมาใช้อะ
ผมก็อยากจะให้เงินตรงนี้มันใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
แล้วก็นักกีฬาก็ได้ประโยชน์ที่สุด

เมื่อประสบความสำเร็จอะ มันก็จะไปตกที่นักกีฬาแล้วก็ประเทศชาติ
ผมก็แค่อยากจะให้สังคมรับรู้ว่า
เงินตรงเนี้ย เราอยากจะเอามาใช้ให้มันมีประโยชน์ที่สุด
วันหนึ่งที่ที่เราได้มาบริหารนักกีฬาทีมชาติ

ผมก็จะใช้เงินตรงนี้ ให้เขาได้ผลประโยชน์ที่สุด
โดยที่เขาไม่ต้องไปกังวลในการซ้อมเลย
เช่น เขาได้เบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่

อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากฟัง
จะมาบอกว่าเนี่ยคือปัญหาหนึ่งของ
ของนักกีฬาแล้วก็สมาคมที่อยากจะทำให้มันดีขึ้น

คือเขาคงไม่ได้ออกมาพูดแบบให้มันเป็นเรื่อง

สรุปแล้วคือเราเราอยู่กับมันรู้สึกว่า

คุณสินทุ เชิญมาว่ามาคุยกันว่ามาช่วยกันแก้ปัญหาไหมหรือยังไง
หนึ่งคือคือผมอะก็รักสนุกอะนะ
ตอนที่ผมเปิดโต๊ะสนุกผมก็มีแนวคิดว่า

เป็นเหมือนกับฟันเฟืองตัวเล็กๆที่จะช่วยวงการ
ผมก็เลยมาจับเยาวชน
ให้เยาวชนเข้ามาฝึกซ้อม
ก็ส่วนหนึ่งของกำไรอะผมก็คืนสังคมโดยการ จัดรายการให้เยาวชนบ่อยๆมาแข่งฟรีมาซ้อมฟรีอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นก็ได้เห็นปัญหาในการ คลุกคลีในการที่นักกีฬาเนี่ยมาบอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เห็นปัญหาว่ามันมันมีแล้วเราคิดว่า พอเราเข้าไปอยู่ แล้วเราไปฟังผู้ปกครองพูดหรือว่านักกีฬาพูดเราก็รู้สึกอิน
เราก็เลยได้ กราบเข้าไปกราบคุณสินธุด้วยอะไรเงี้ย
ก็ได้บอกเขาว่าปัญหามันเป็นอย่างนี้ แล้วผมอยากจะเข้ามาช่วยแล้วก็คุณลุงเห็นว่ายังไง
คุยกันวันนั้นว่างั้นผมขออนุญาต ที่จะลงแข่งแล้วกัน
แต่ในการลงแข่งก็อย่างที่บอกอะในตอนแรกว่า

หรือว่าเราไม่ได้ไปอยากที่จะไปผูกขาดอะไร
เราเห็นว่าการที่เรามีทางคนมีทางเลือกอะ
ก็น่าจะทำให้สมาคม กระตุ้นกระเตื้อง
แล้วก็มีการพัฒนามีคู่แข่งอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นผลดี ถ้ามองในมุมดีๆมันก็เป็นผลดีของวงการนะฮะ
แสดงว่าวันนี้ถ้า ถ้าคุณเอสได้ทำนะครับ
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่คุยปัญหาปุ๊บ
มันเปลี่ยนแน่ถ้าเราเข้ามาวิธีการคือ
ก็แค่เล่าให้ฟังเมื่อกี้แล้วก็ทำในอีกวิธีการหนึ่ง

ก็หนึ่งก็คือดูแลนักกีฬาให้มันดีขึ้น
ให้มันดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าเขาจะ ดีรวยหรือว่าอะไรนะ
ก็คือให้อำนวยความสะดวกให้เขามากที่สุด

แล้วเขา เขาดูผล ประโยชน์ของเขาในสิ่งที่เขาควรได้ก็อ่าเขาให้
ก็ต้องพยายามไปเอามาให้เขาได้มากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นทางสปอนเซอร์หรือทางการกีฬาเอง
ก็สมาคมจะไปดูแลเขาให้ได้มากที่สุด

ผมก็อยากจะทำศูนย์ฝึกซ้อมที่มีมาตรฐาน
แล้วก็สามารถบอกกับน้องๆได้ว่า
ทิศทางของเด็กพวกนี้จะอยู่ตรงไหน ในอนาคต
พ่อแม่ผู้ปกครองวางใจให้มาอยู่ที่นี่
สิ่ง แวดล้อมดีสภาพแวดล้อมดีอะไรเงี้ย ครับ
วันนะ หมายถึงว่าผมจะสร้างศูนย์ฝึกที่มันดี มีมาอ่ามันเป็น
ไปแข่งกับระดับเอเชีย
ไปแข่งกับจีนไปแข่งอะไรผมจะมุ่งมั่นในการพัฒนาเยาวชน

ในเมืองไทยก็จะเพิ่ม การแข่งขันได้มากขึ้น

เนื่องจากตอนนี้การแข่งขันที่ไทยเนี่ย

หมายถึงว่ากีฬาพูลก็ไม่มี
มีแค่ปีละรายการเดียวเอง ครับ

ก็จะพยายามเข้าไปผลักดันตรงนี้ด้วย
มีการนำนักกีฬา

หรือได้เหรียญทองอะไรพวกเนี้ย
เข้าไปทำงานในรัฐวิสาหกิจ ให้ได้ อืม
เป็นส่วนหนึ่งในนโยบายของผมที่จะเริ่มทำอะไรเงี้ย
ครับ คราวนี้ไอ สิ่งที่เราเห็นกันอยู่กับวงการสนุกเกอร์เนี่ยนะครับ แล้วก็

เราควรจะมีนักกีฬาที่ที่ขึ้นมาเยอะกว่านี้มากๆใช่ไหมถ้าถ้า เรา ใช่

คุณเอาเด็กอายุ สิบสี่เงี้ย
ไปเตะบอลกับคนอายุยี่สิบห้าอย่างเงี้ย

แต่ยังไงก็แล้วแต่ประสบการณ์ก็
ก็จะ คุม ควบคุม เด็ก ได้อ่า กีฬาเพศนี้สำคัญ ตรงนั้นครับ
ฉะนั้นการที่ปล่อยให้เด็กไปแข่ง

สุดท้ายเด็กอายุ สิบสี่
ผมยกตัวอย่างเด็กอายุสิบสี่เก่ง
ไปแข่งอะอีกสี่ปีอายุสิบแปด

แล้วเขาก็ต้องไปแข่งกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยตลอด

ให้ลูกเขาต้องไป เล่นอย่างเงี้ย
รายการเยาวชนหรืออะไรก็ไม่มี
ผู้ปกครองก็แบบจะสนับสนุนไปในทิศทางไหนก็ไม่รู้
จะทำยังไงให้เด็กอายุสิบสี่ไปสู้
หรืออายุสิบเจ็ดไปสู้สู้กับผู้ใหญ่ได้อย่างเงี้ย

จนสุดท้ายมันก็มีเด็กร้อยคน
ก็อาจจะเหลือห้าคนที่ทะลุขึ้นไปได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง
เข้าระบบแล้วเด็กพวกนี้เติบโต ไปคู่ขนานกันไปอย่างเงี้ย
จนใครเก่งก็ขึ้นใครเก่งใครมีฝีมือพอที่ขึ้น
แต่มีการแข่งขันกันอยู่ในกลุ่มตรงนี้ก่อนเงี้ย

เพราะว่าอย่างที่คุณเอสบอกก็เห็นภาพชัดเจนว่า
คือจริงมันอยู่ในแวดวงหนึ่งคือ

กีฬาสนุกเกอร์ในระดับสนุกเกอร์คลับก็เยอะไม่ได้ไม่ไม่เยอะเยอะ แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า เยอะในแบบที่เขาทำกันเองไง
เอกชนทำกันเอง สมาคมไม่ได้มามีส่วนร่วมอะไร ครับ อ่า
แล้วเป้าหมายเขาเขาคนละทางกันนะเรามันมันคนละอย่างกันตรงนี้ ใช่

สิ่งที่สนุกเกอร์คลับทำมันอาจจะทำให้วงการคึกคัก
เพราะว่ามันมีการจัดแข่งเยอะแยะมากมาย แต่ในแง่ของพัฒความพัฒนาของของของเด็ก ครับ
หรือว่าของ สมาคมที่จะต้องทำมันไม่มี
อย่างพี่มองอะเด็กอายุสิบแปดเนี่ยสิบเก้าเนี่ยมันควรจะไปแข่งที่ต่างประเทศได้แล้ว

ไปเล่นอาชีพได้แล้ว
มันถึงจะบูมเด็กอะถึงจะเห็นว่าเฮ้ยโอเคไอเด็กคนนี้มันทำได้เรา
เด็กคนนี้ถึงจะมีแรงบันดาลใจในการ ในการ ไป อ่า

ฟังเห็นภาพแล้วว่าโครงสร้างทีมชาติมัน

แต่มันจะมันจะทำในสิ่งที่มันขาดหายไป

แต่ของนักกีฬาสายอาชีพเนี่ยเจว่าตอนนี้เราเราเรามีคนเยอะมากที่พร้อมจะกลับมาถ้ามีคนสนับสนุนแต่ว่ามันจะ
เป็นภาระของสมาคมที่กดดันไปไหม

นักกีฬาอาชีพต้องคัด Q School ให้ติดก่อน
ซึ่งแค่คัด Q School เนี่ยก็ยากแล้ว

แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเล่นอาชีพเลย
ครั้งล่าสุดเราถึงพอจะได้แบบ มีคนเข้าไปอะไรเงี้ย
ถามว่าการดูแลคนสี่คนหรือหกคนเนี่ย
ถ้าคุณเป็นแบบสมาคมอะ ในมุมมองผมอะ

เพราะคนไม่ได้เป็นห้าสิบคนซะที่ไหน

สนุกเกอร์มันรู้สึกดูในทีวีดีกว่า

เพราะว่าไปนั่งในสนามมันไม่มีคนนั่งเป็นเพื่อน
ไม่มีใครดูไงในสนาม
นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำให้มันกลับมา

มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจะได้รับยังไง ครับ
เพราะมันเป็นกีฬาที่มันมีกิมมิกตลอดเวลานะ
มันจะมีซีนสำคัญเป็นแก๊กอะไรเยอะมาก

เพราะว่าสมัยก่อนขนาดมันไม่พัฒนา

ยังใช้คำว่าอดีตมือสามของโลกนี่นานมากนะ

ถามว่ามีคนขึ้นมาแทนไหมฝีมือเยอะมากถูกไหมครับ

สุดท้ายคือจะเป็นคุณเอสที่มานั่งนายกหรือเปล่า
แต่ว่าอยากเห็นการพัฒนาอะไรบ้าง

คือการเปลี่ยนแปลงของผมนโยบายของผมอะ
พูดง่ายๆก็ก็คือ

แล้วก็ทีมงานเป็นหลัก
เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาสมาคมให้เป็นระบบ
มีการจัดแข่งขันที่ชัดเจน

แล้วก็ครอบคลุมนักกีฬาทุกคน

ผมเชื่อว่าสิ่งที่เรากระตุ้น
หรือว่าสิ่งที่เราแข่งขันกันอย่างเป็นระบบเนี่ยชัดเจนแล้วเนี่ย
จะมีคนหรือเด็กเนี่ยเข้ามาเล่นมากขึ้นแล้ว
ก็จะได้ มอง ช้างเผือกแล้วก็กระจายไปสู่การแข่งขันไปสู่ระดับภูมิภาค

แล้วก็เอาเด็กพวกนี้ เข้ามาฝึก
เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญของวงการต่อไป

ผมก็จะ สามารถ พัฒนาไปสู้กับระดับเอเชีย
แล้วก็ระดับระดับโลกได้ต่อไป
มีทิศทางให้เขาเดินอย่างชัดเจน